คุณพ่อบ้านใจกล้าต้องเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ

แต่ที่หนุ่มปฐุมธานีทะเลาะกับเมีย

หนีไปบนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาปรากฏว่า

มายุบอกเฮ้ยถ้าเป็นเราทะเลาะกับเมียเราตายไปแล้ว
ตอนนั้นก็ตกใจคือตอนนั้นก็ไม่คิดอะไร
ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจกินเหล้าเข้าไป
ไอ้นี่มันยุเราเรากระโดดน้ำเลยดีกว่า
คือไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวมารู้ตัวอีกที
เธอฟื้นฟื้นคือตกน้ำไปแล้วแล้วคนกู้ชีวิตขึ้นมา
เหตุการณ์นี้ประวิทย์มิตรชิดอายุสามสิบเจ็ดปี
ตัวเปียกเห็นไหมเปียกมาล็อกมาแลก

ไปเอาตัวมาจากในแม่น้ำเจ้าพญานะ

เพราะประวิทย์เขาคิดสั้นกระโดดสะพานปฐุมธานีหนึ่ง

ประวิทย์เล่าสาธยาให้ฟัง

ประวิทย์บอกผมไร้งานผมไร้เงิน
ผมทะเลาะกับเมียผมดื่มเหล้าเมาแล้วก็น้อยใจ
เข้าใจได้แต่พอคำถัดไปของประวิทย์เล่า

ประวิทย์บอกว่าหลังจากผมน้อยใจผมก็กินเหล้า
แล้วบิดมอเตอร์ไซค์มาที่กลางสะพาน
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือสะพานปฐุมธานีหนึ่ง
จากนั้นมาใครก็ไม่รู้มาตุ๊บปุ๊บ

คือนั่งข้างผมมันนั่งข้างผม
พอมานั่งข้างผมผมก็หันไปแงะไปมองหน้าเขา
เขาบอกประวิทย์เฮ้ยรู้ชื่อเรา
เขาเรียกว่าประวิทย์ประวิทย์เป็นอะไร
ก็บอกทะเลาะกับเมียด่าเมียใหญ่เลย

เราฆ่าตัวตายไปแล้วจับประวิทย์จากข้างล่าง
จากนั่งอยู่นะลุกขึ้นมา บอกว่าเฮ้ย ครับ

ประวิทย์หันไปบอกคนนั้นอย่ามาท้านะ
จากนั้นมาภาพตัดปุ๊บ ประวิทย์มารู้ตัวอีกที
คือมีคนกู้ชีวิตขึ้นมาจากในแม่น้ำเจ้าพญา
คือกระโดดน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฟังจากปากประวิตร

แล้วเขาพูดกับเราไงเขาถามเราไง
ถามว่าเป็นไรผมเครียดผมแม่งหลายเรื่องอะพี่
เขาบอกว่ามึงก็เอาเลยกระโดดลงไปมึงกล้าหรือเปล่า

เฮ้ยอย่ามาท้าผมนะเว้ย ผมมันกล้าอยู่แล้ว
พอผมลุกแค่เนี้ยผมลุกอย่างเงี้ยผมลุกอย่างนี้
แล้วเป็นเสาเสาอย่างนี้ใช่ไหม

ผมไปยืนอย่างนี้ผมยืนอย่างนี้ก่อนเออผมไปยืนอย่างนี้ผมยืนอย่างนี้มันอยู่ข้างหลังนี้
มันบอกว่าไอ้วิทย์โดดไปเลย

มันเรียกอย่างนี้เลยปล่อยวิทย์โดดเลย
จริงอย่างนี้เรื่องจริงผมโดด
ตอนนั้นผมไม่รู้แล้วแต่ตอนที่ขึ้นมานะ
มีมือสองมือนะมันอุ้มผมอยู่
ทำน้ำแบบเนี้ย ผู้หญิงอะเขาทำน้ำแบบเนี้ย
ให้ให้ตัวผมลอยขึ้นมา

คือเป็นเรื่องของเรื่องคือทะเลาะกับเมีย
แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จริง แล้วเล่าเป็นตุเป็นตะใช่ไหม แล้วไม่แล้วไม่แน่ใจนะคุณว่า
มาเจอบนสะพานเนี่ยผีท้ายเขาโดดเออมึงกล้าโดดเปล่าเออกูกล้าโดดลงไปเลย และ คือตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นผีด้วยซ้ำ ผีหรือเปล่าก็ไม่รู้
และผีที่สองที่เขาเล่านะคุณน่าจะ
เป็นผีผู้หญิง ผีพาย มากระดิกมือปับปับปับปับอยู่ พยุงตัวเขาให้ลอยขึ้นมาจากน้ำอันนั้นเป็นผู้หญิงอยู่ข้างล่างในน้ำ
สุดท้ายแล้วเอาล่ะสงบสติอารมณ์พากลับไปหาเมีย
พากลับไปหาเมียเจ้าหน้าที่นี่เปิดไฟหวอเจ้าหน้าที่ก็คือทั้งกู้ภัยและทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจพาไปส่งบ้านฮะ
พาไปส่งบ้านก็เรียบร้อย ปลอดภัยดี เมียก็ดูรักกันดี จากนั้นมาไปฟังจากพี่กู้ภัยบอกเนี่ยคือเรื่องแปลก ครับ
แต่ผมเจอบ่อยฮะพี่กู้ภัยพูดงี้เหรอผมเจอบ่อยจุดเดียวกันเคยมีคนโดดน้ำฆ่าตัวตาย
ปลายปีก่อน และเป็นจุดพิกัดเดียวกันเลย แต่รายนั้นเขาไม่รอดเขาโดดน้ำแล้วเขาตาย
เพราะดีมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ถามอีกที
ประวิทย์รู้จักไหมคนคนนั้นที่มาเรียกไอ้วิทย์ไม่รู้จักจริง

สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาปทุมธานีครับ
แต่ยังเคราะห์ดีเอาชีวิตรอดมาได้ รอดมาได้ฮะ